คุณผู้ชมดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเตือนภัยกันมาตลอดเลย

ต้องระวังมันมาทุกยุคทุกสมัย
แล้วก็การหลอกจะเป็นรูปแบบเดิม
คราวนี้ผู้เสียหายก็เป็นร้อย
มูลค่าความเสียหายนี่ก็เป็นสิบสิบล้านนะคะ
ดูความคืบหน้ากรณีนี้หน่อยสำหรับกลุ่มแชร์
บ้านกอไก่แล้วก็บ้านออมกอไก่เนี่ยนะคะเนี่ยมีผู้เสียหายเยอะจริง
ซึ่งผู้ที่เล่นแชร์ผ่านทางสื่อออนไลน์เป็นสิบราย
ก็มาขอความช่วยเหลือแล้วก็ขอปรึกษา
ด้านกฎหมายกับเจ้าหน้าที่สำนักงานคุ้มครองสิทธิ
และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนจังหวัดพังงา
มาที่สำนักงานอายการจังหวัดพังงา
แล้วก็จะเรียกร้องให้นางสาวพัชราพร
ที่เป็นเจ้าของบ้านแชร์ออนไลน์เนี่ยนะออกมาไกลเกลี่ย
แล้วก็ใช้เงินสิบกว่าล้านบาท
ของกลุ่มบ้านแชร์กอไก่กับกลุ่มบ้านออมกอไก่
คือเขามีการเปิดให้เล่นแชร์หลายวงเลย
แบบทั้งรายวันรายสองวันรายสามวัน
ออมทรัพย์กลุ่มออมทองมีหมดนะคะ
แต่ปรากฏว่ามีการปิดบ้านหนี
ผู้เสียหายจากการเล่นแชร์ออนไลน์เนี่ยเป็นร้อย
มูลค่าความเสียหายกว่าสิบล้านบาท
คุณคิดดูนะเงินหมุนเวียน
วันหนึ่งเป็นหลักล้านทั้งนั้นเลย
ทีนี้กลุ่มเล่นแชร์ผ่านทางสื่อออนไลน์

ที่กรุงเทพแล้วก็ภาคกลางอีกหลายรายเลย
ทีนี้ การเล่นแชร์ผ่านโลกออนไลน์เนี่ย
เท้าแชร์เขามีการแจ้งภูมิลำเนาเอาไว้อยู่ที่พังงา
ก็ใช้ชื่อว่านางสาวพัชราพรนี่แหละค่ะเป็นเจ้าของบ้านแชร์ออนไลน์
ใช้ชื่อในเฟซบุ๊กก็แบ่งเป็นกลุ่มเลยนะ
มีบ้านแชร์กอไก่มีบ้านออมกอไก่
เปิดมาเนี่ยสามปีกว่าแล้ว
เขาบอกว่าเปิดแชร์หลายมือด้วยนะ

มันเป็นแชร์รายสามวันห้าวัน
ใช่รายวันรายสองวันยังมีเลยอะเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีการโอนเงินเข้าบัญชีของนางสาวพัชราพร
กับอีกบัญชีนึงเป็นชื่อแม่ของนางสาวพัชราพร
คือจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีลูกบ้าน

ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าสมาชิกในบ้าน

ที่เล่นแชร์กับบ้านแชร์กอไก่กับกลุ่มบ้านออมกอไก่
แล้วพอมาเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ถึงเวลาที่ต้องโอนเงินให้กับลูกแชร์ที่เปียร์ได้ใช่ไหม

โทรแจ้งลูกค้าไม่กี่รายบอกว่าเนี่ยไปไม่รอดแล้ว

หลังจากนั้นก็มีการแถลงตอนสามทุ่มของวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา

ไก่ขอโทษที่ออกมาชี้แจงช้านะคะ
ยอมรับว่าตอนนี้บ้านแชร์มีปัญหา

เนื่องจากมีมือตายใส่ไก่เป็นจำนวนมาก

ทำให้ไก่ต้องชดใช้ให้มือเป็น
เพื่อให้บ้านแชร์ดำเนินการต่อไป
ดังนั้นไก่ขอหยุดส่งแชร์ก่อนนะคะ

แต่ขอขอเวลาในการตามหนี้ลงวันที่หนึ่งตุลาคม

เพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยอย่างนางสาวจตุพรบุหลันเนี่ยนะ
เธอบอกว่าเล่นแชร์ที่บ้านกอไก่มาเกือบสามปีแล้วนะ
แล้วล่าสุดเนี่ยพอเท้าแชร์มาขอผลัดการจ่ายตังค์

โอ้โหติดลบเลยค่ะเป็นหนี้เป็นสิน
ถึงขนาดต้องเอารถเข้าไฟแนนซ์ห้าหมื่นบาท
เพื่อที่จะเอาเงินเพื่อขอรับเงินจากบ้านแชร์นี้
ทีนี้เขาก็หวังว่าจะได้เงินคืนไงแต่ก็ไม่ได้คืน

ใช่ค่ะนี่คือคนนึงนะยังไม่หมดค่ะ
อีกคนนึงคือนางจิราพรบอกว่า
โอ้โหเล่นแชร์ผ่านทางกลุ่มบ้านแชร์กอไก่เนี่ยนะช่วงสี่เดือนที่ผ่านมา
แล้วก็มารู้ตอนสิ้นเดือนกันยาเนี่ยนะ
เท้าแชร์ไม่สามารถจ่ายค่าแชร์ให้กับลูกบ้านได้
แล้วเล่นไปเยอะไงวงละสี่หมื่นสองวง
แล้ววงละแสนอีกวงอุ้ยรวมแล้วเนี่ยเป็นแสนแปดนะคะ
แล้วการส่งเงินมันจะต้องหมุนเงิน
เขาก็เอารถยนต์ไปจำนองเพื่อหมุนในช่วงต้นเดือนตุลา
ก็หวังไงว่าจะเปียร์แชร์แล้วก็เอาเงินมาใช้

กลายเป็นว่าอะไรสูญเงินไปด้วย
เป็นหนี้อีกนะรวมดอกเบี้ยน่ะหกหมื่นบาท
เป็นหนี้เพิ่มแชร์ก็ไม่ได้

ใช่แล้วก็เลยอยากที่จะมาไกลเกลี่ย
อยากให้เท้าแชร์ช่วยจ่ายคืน
จะได้ผ่อนคลายความเดือดร้อนบ้างนะคะ